หลายคนเนี่ยถามเรื่องสายตาของทั้ง สิบสาม คนเข้ามาเยอะ
คือด้วยความที่ทั้งสิบสามคนอยู่ในถ้ำที่มืดสนิท
แดดเข้าไม่ถึงมาเป็นเวลากว่า เก้า วัน
หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วเขาจะปรับสภาพสายตามากน้อยแค่ไหน
จะต้องปรับนานไหมกว่าจะออกมาเจอแสงตะวันแสงสว่างข้างนอกได้
คุณหมอที่เป็นจักษุแพทย์ก็บอกว่าดวงตาคนเรา
มีกลไกในการปรับตัวค่อนข้างดี
ไม่กระทบต่อการมองเห็นถาวรแน่นอนค่ะ
นี่คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์ศักดิ์ชัยวงกิติรักษ์
หัวหน้าศูนย์ตาธรรมศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

โดยบอกว่าก็คงจะได้รับผลกระทบในเรื่องการมองเห็นบ้างล่ะ
แต่เป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นค่ะ
โดยไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายถาวรอะไร
ซึ่งต่างจากการที่เราเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปจ้องแสงอาทิตย์ตรง
แบบนั้นเนี่ยจะทำให้จอตาเสียถาวรได้

จอประสาทตาของคนเราเนี่ยนะคะมีเซลล์ทำงานอยู่สองชนิด
ชนิดแรกคือเซลล์ชนิดแท่งสำหรับรับแสง
ชนิดที่สองคือเซลล์ชนิดโคนสำหรับรับสีค่ะ

คนเราเนี่ยมีการปรับตัวของเซลล์จอประสาทตาตามสภาวะแสงรอบข้าง

เซลล์ชนิดแท่งที่เอาไว้รับแสงเนี่ยจะทำงานเยอะ

โดยการที่เด็กอยู่ในสถานที่ที่ไม่มีแสงเป็นระยะเวลานานถึงกว่า เก้า วัน
ชนิดนี้จะทำงานมากกว่าเซลล์อีกชนิดที่เอาไว้รับสีอย่างเดียว
พอออกมาข้างนอกได้เมื่อไหร่เนี่ย
น้องจะรู้สึกว่ารับแสงจ้ามากไม่ได้
แต่ใช้เวลาแค่ห้าถึงสิบนาที
น้องก็จะสามารถปรับสภาพได้บ้างแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานำน้องออกมาเนี่ย
ถ้าไม่ปิดตาก็ให้น้องสวมแว่นกันแดด
หลีกเลี่ยงการเจอแสงแดดจ้าสักระยะหนึ่งก่อน
เพราะว่าความสามารถในการปรับตัวของทั้ง สิบสาม คน

จ่าพิชิตขจัดพันชนแอดมินเพจก็บอกว่า
เห็นคนบ่นทีมดำน้ำกันเยอะเลยว่า

บอกว่าทำไมถึงเอาไฟฉายสาดไปที่หน้าน้องแบบนั้นล่ะครับ

จ่าบอกเลยบอกว่าไม่ต้องกลัว
สายตาคนเรามีกลไกในการป้องกันตัว

ไม่กระทบกับจอประสาทตาอย่างแน่นอน
อีกอย่างนี่แค่ไฟฉายไม่ใช่แสงแดดจ้า

ต่อให้โดนจอประสาทตาเต็มก็ไม่เป็นไร
แล้วทีมดำน้ำที่เข้าไปในถ้ำมืด
ไม่ส่องไฟจ่าถามว่าแล้วจะให้ส่องอะไร

คือทีมงานเขาเตรียมแว่นดำเอาไว้อยู่แล้ว
ที่จำได้ไหมเราพูดคุยกับคุณหมอล็อต
หมอล็อกเขาก็เออเตรียมแว่นดำมาให้เด็กกันหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปฏิบัติการภารกิจพาออกมาไม่ต้องห่วง

ตอนออกจากถ้ำเจอแสงแดดจริงก็มีแว่นใส่

เจ้าหน้าที่หน้างานเขารู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะ
ค่ะเขาเตรียมความพร้อมอย่างรัดกลุ่ม
ทุกอย่างทุกขั้นตอนทุกข้อมูลตรวจสอบมาแล้วนะคะ
รวมทั้งสักนิดนึงละกัน
เกี่ยวกับไฟที่ส่องหน้าเด็กตอนที่เข้าไป

ไฟที่หมวกที่เขาติดอยู่ที่ศีร